ถ้าพอจะส่งข้อความมาพูดคุยมาบอกกันได้เนี่ย
ให้เราเป็นสื่อกลางเรื่องการแจ้งความเดือดร้อนได้นะฮะ
เพื่อแจ้งขอความช่วยเหลือต่างนะคะ ถูกต้องครับ
ดูเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้ในขณะนี้นะฮะ
สืบเนื่องจากฝนตกหนักเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางปพนะครับรายงานว่าตอนนี้มีพื้นที่ภาคใต้อยู่เก้าจังหวัดด้วยกันนะฮะ
ที่เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันน้ำไหลหลาก แล้วก็วาตภัย
ตามภาพในหน้าจอนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบณขณะนี้เนี่ย สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน นะฮะ ค่ะ
เป็นครัวเรือนนะฮะพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้นะครับ
วันนี้แม้ว่าฝนจะเบาบางลง แต่ว่าหลายจุดน้ำยังท่วมขังอยู่
ใช่ค่ะปัญหาก็คือฝนยังตกอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยฝนจะเบาบางลงแล้วสถานการณ์น้ำอาจจะดีขึ้นในบางพื้นที่นะคะ
มีปัญหาอยู่หลายจุดเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปนะครับ
ดูที่สงขลาก่อนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ
จากฝนตกหนักทางภาคใต้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ
ทางจังหวัดได้ประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ประสบ สาธารณภัย
แล้วก็เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ
ประกาศแล้วสิบอำเภอนะครับเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้ห้าอำเภอ
ที่สงขลายังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับแต่ ที่น่าเป็นห่วงที่สุดขณะนี้อย่างไรลักเล่น ไหม กับตรงนู้น
ก็คือพื้นที่ปลายน้ำโดยเฉพาะที่บ้านปากบางตะมนรัฐภูมิอำเภอควรเนียง
เป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายนะฮะ ที่นี่เนี่ยจะรับน้ำที่ไหลมาจาก ค่ะ
อำเภอรัตภูมิอำเภอบังกล่ำแล้วก็อำเภอควรเนียงนะฮะ
ก่อนจะลงสู่ทะเลสาบสงขลาขณะนี้มวลน้ำเริ่มไหลมารวมกันที่นี่แล้ว
โอ้โหพื้นที่รับน้ำสุดท้ายนะครับแล้วก็มีน้ำหนุนท่วมบ้านเรือนด้วยนะครับ
บ้านบางหลังนี่มีเด็กนะฮะก็ต้องใช้เรือเนี่ยเข้าออกกันนะครับ
น้ำยังเพิ่มขึ้นนะครับในวันนี้นะครับถูกน้ำท่วมซ้ำมาสองรอบแล้วนะฮะที่นี่นะฮะ
ในช่วงเวลานี้ของปีนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวของเราได้ลงเรือไปตรวจสอบสภาพพื้นที่
ริมทะเลสาบสงขลานะครับทุกผู้ชมครับที่อำเภอควรเนียงนะฮะ
ไปเจอนายมณัฐจำปาอายุหกสิบสามปีกับนางธัญรัฐจำปาอายุห้าสิบแปดปี
สองสามีภรรยา นี่นะฮะที่เราลงเรือไปนะครับบ้านหลังนี้ครับ
เขามีอาชีพเลี้ยงปลากระพงฮะเลี้ยงในกระชังนะครับ
อยู่ริมทะเลสาบสงขลาในพื้นที่หมู่ห้าสองสามีภรรยานี้บอกกับเราว่า
ตอนนี้อยู่ในบ้านกันสองคนเนี่ยติดอยู่ที่เนี่ยมาห้าวันแล้วคุณเขียนมาสอน
ออกไปข้างนอกไม่ได้กินข้าวกับปลาเค็มที่มีอยู่นี่แหละ
ออกไปไม่ได้เพราะว่าสะพานที่เชื่อมออกข้างนอกเนี่ยน้ำมันท่วมหมด
เนี่ยฮะเขาเลี้ยงปลาในนี้ฮะปลากระพงนะครับระดับน้ำตอนนี้
ใกล้จะไปถึงตัวพื้นบ้านแล้วฮะคือบ้านนายกสูงจะแตะพื้นบ้านแล้วปลาก็ตายหมดเนี่ยฮะ
ครั้งนี้ถูกน้ำท่วมแล้วก็น้ำทะเลหนุนสูงเข้ามาด้วย
ถือว่าหนักสุดในรอบสามปีไม่คิดมาก่อนว่าปีนี้จะหนักขนาดนี้
โอ้โห คุณผู้ชมคะหลายพื้นที่ค่ะหนักจริงเดี๋ยวเราค่อยไล่ดูกันไป
พาไปที่จังหวัดสุราธานีค่ะสุราธานีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะคะ แต่ปริมาณน้ำเดิมที่สะสมอยู่ยังเยอะอยู่ค่ะ ครับ
ทางหลวงสาย สี่ศูนย์หนึ่ง สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช น้ำยังท่วมสูงอยู่นะคะ
ช่วงหน้าโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ถึงหน้าโรงผลิตถุงมือยางสีตรังโกฟ
น้ำท่วมผิวถนนสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ระยะทางยาวประมาณ สอง กิโลเมตร
ผ่านได้เฉพาะรถใหญ่ใหญ่แบบนี้ค่ะครับรถสิบล้อนะคะ
ส่วนรถเล็กเนี่ยเจ้าหน้าที่ห้ามนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่ามันอันตรายจริง
จุดมันอาจจะพอไปได้แหละแต่มันเสี่ยงอย่าเพิ่งผ่านไปนะคะ
ส่วนที่บริเวณลานจอดรถฟรีโซนทางไปที่ทิ้งขยะสนามบินสุราธานี
นี่ค่ะภาพนี้รถที่จอดทิ้งเอาไว้ดูสิคะ
คือห้าสิบกว่าคันนะ น้ำท่วมไปครึ่งล้อได้
รถเก๋งบางคันที่เตี้ยหน่อยน้ำเข้ารถเลยค่ะ
ก็มีการประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่าเจ้าของรถไปเคลื่อนย้ายรถออกนะคะ
เพราะว่าน้ำอาจจะท่วมสูงขึ้นกว่านี้อีกนะคะ
แต่ปัญหาคือเขาก็ไม่รู้จะไปเคลื่อนย้ายออกยังไงนำออกมาออกไปทางไหนเพราะน้ำมันยังเยอะอยู่อะค่ะ แล้วออกไปแล้วจะไปจอดไหน
ตรงไหนแล้วจะเข้าไปเอารถยังไงตรงนี้มันเป็นปัญหาค่ะครับตอนนี้มีน้ำท่วมสิบสามอำเภอนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีนายวิชวุฒิจินโต
ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติเก้าอำเภอค่ะเบื้องต้นยังไม่มีผู้บาดเจ็บ
ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ อืมนะฮะสุราธานีนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูพัทลุงหน่อยนะครับ
ผู้ชมครับพัทธลุงนี่ก็ฝนตกหนักมาหลายวันนะฮะแล้วแถบพื้นที่แถบอำเภอริมเทือกเขาบรรทัศน
จังหวัดพัทธลุงเนี่ยดูฮะน้ำป่าไหลหลากมานะครับผ่านน้ำตกโตนแพร่ทอง
ที่อำเภอศรีนครินแล้วก็ต่อไปยังบ้านเรือนชาวบ้าน ค่ะ แล้วถึงจะไปทะเล
นี่มาจากโอ้โหภูเขาเลยนะฮะ มาที่น้ำตกตรงนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมในครั้งนี้ของปีนี้นี่ระลอกที่สามแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับคือเมื่อก่อนหน้านี้ไม่เท่าไหร่เนี่ยคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
ตรงเนี้ยฮะเขาบอกว่าน้ำมันลดไปแล้วนะ ตอนฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมเนี่ย
น้ำมันลดไปแล้วทำความสะอาดบ้านไปแล้ว นี่รอบนี้ฝนตกหนักเอ้าเช้าวันนี้ฮะ ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากเข้ามาท่วมอีกแล้วฮะโอ้โห เอาไปต่อที่ยะลานะครับ
ยะลาฝนตกตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะพื้นที่จังหวัดยะลา
วันนี้หมู่บ้านซีเซะที่อำเภอยะหานะครับน้ำท่วมถนนเส้นทางเข้าหมู่บ้าน
สูงสักห้าสิบเซนติเมตรได้ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
อยู่สามสิบครัวเรือนนะครับตอนนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะฮะ
เดินทางเข้าออกไม่ได้นะครับผู้ว่ายะลาได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่
เอาเรือท้องแบนเข้าไปช่วยเหลือประชาชนแล้วนะครับเอาเสบียงอาหารไปส่งให้
ลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินออกมานะครับหรือว่าใครที่จำเป็นจะต้องเข้าออกพื้นที่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เอาเรือมาช่วยแล้วนะครับการช่วยเหลือประชาชนทางปภจังหวัดยะลาก็มีเรือท้องแบนนะครับ
ที่จะเอามาคอยช่วยเหลือตามจุดต่างๆในพื้นที่ชุมชนต่างๆที่ต้องเดินทางเข้าออกครับ
มันมีหลายเหตุการณ์ค่ะที่ถือว่าเป็นวินาทีชีวิตสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
และพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะคะเมื่อตีห้าที่ผ่านมาที่นครศรีธรรมราชคนเดินอยู่ริมทางเท้าอะค่ะ
แล้วก็ลื่นตกลงไปตอนที่กระแสน้ำกำลังพัดมาแบบเร็วแล้วก็แรงมากอะค่ะ
อันดับพุทธแต่ป่านมุมบัว เก็บปัดเพื่อน เออละปัดเพื่อ
นี่นะคะนี่คือสี่แยกเกษตรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อตีห้าที่ผ่านมานะคะ
กู้ภัยสยามจุดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาก็ออกสำรวจน้ำท่วมที่บริเวณสี่แยกหัวสะพานเกษตร
เห็นผู้ชายคนนี้ค่ะอายุประมาณยี่สิบห้าเดินอยู่ริมทางเท้า
แล้วลื่นตกลงไปแบบนี้ แล้วน้ำเชี่ยวมากเขาต้องแบบดึงเอาไว้อะค่ะ โอ้โหตกลงไปเลย
ขนาดหลายคนช่วยดึงนะคะโอ้โห ยังดีนะเขาเอามือเหมือนกับคว้าขอบสะพานเอาไว้
กู้ภัยชาวบ้านมาช่วยทุลักทุเลค่ะผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่ด้วยค่ะ
กว่าจะดึงขึ้นมาได้รอดได้หวุดหวิดนะคะไม่อย่างนั้นโอ้โหน้ำมาแรงมาก
ผู้ชายคนนี้ปลอดภัยนะคะก็ยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนที่มาช่วย
ช่วยขึ้นไปได้ยังแบบตัวสั่นมือสั่นอยู่เลยนะคะ
คือขอบสะพานมันสูงด้วยนะ ใช่ค่ะแล้วกว่าจะดึงขึ้นไปได้เนี่ย
แทบจะสุดมือเอื้อมอะนะ จริงยังดีที่แบบเกาะเอาไว้ได้หน่อยนึง

คุณผู้ชมคะมีเพจดังนำภาพแชร์เอาไว้แต่อันนี้เป็นภาพนิ่งนะคะครับ
แต่ก็ทำให้เห็นนาทีชีวิตของพ่อแม่ลูกสามคนค่ะ
เขาเกาะอยู่บนต้นไม้ ลูกตัวเล็กนิดเดียวคือพ่อแม่เนี่ย นี่ลูกตัวน้อยนิด
หอบลูกปีนต้นไม้หนีน้ำ น้ำมาเร็วแล้วระดับน้ำมันสูงเร็วมาก หนีน้ำ
น้ำอยู่ดูสิคะจะถึงตัวอยู่แล้วทำอะไรไม่ถูก
เจ้าหน้าที่แล้วก็มาช่วยเหลือได้ทันนะคะ
ก็เนี่ยค่ะช่วยมาได้อย่างปลอดภัยดูสิคะ
แล้วต้นไม้ก็เนี่ยนะอุ้มลูกมือนึงอุ้มลูกมือนึง

นาทีชีวิตจริงจริง ใช่ค่ะ อีกคลิปหนึ่งค่ะก็นครศรีธรรมราชเหมือนกัน
อันนี้เป็นนาทีที่น้ำป่าเทือกเขาหลวงต้นน้ำคลองคีรีวงไหลทะลักนะคะ
คุณผู้ชมดูความแรงของน้ำ
ซัดสะพานแขวนบริเวณน้ำตกหนานหินท่าหาในหมู่บ้านคีรีวง
คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดนะคะ
นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายภาพตรงนี้
แต่น้ำมาแรงข นาดนี้คุณผู้ชมดูสิ คะ โอ้โ ห
น้ำเกือบมิดสะพานเห็นไหมคะนี่คือเสาสะพานนะเป็นสะพานแขวนนะ

คือจริงสะพานอยู่สูงจากระดับน้ำในคลองห้าเมตรนะคะ
สะพานเนี่ยสั่นโยกแกว่งไปตามน้ำเกือบจะพังลงมา
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหกระแสน้ำที่ไหลมาเนี่ยแรงที่สุดในรอบหลายหลายปีเลยค่ะ

ผมก็ไม่รู้กันที่ไหนวะ ว่าแก ยวงบนนู่ไหมไม่รู้นู่น

นี่นะคะ น้ำมาแรงมากจริงค่ะ

มีผู้หญิงคนนึงนะคะพยายามจะช่วยหมูตัวใหญ่เลยสามตัว

มันลอยมาลอยคอมาตามน้ำ
เกือบจะหายไปกับกระแสน้ำอะ

คือคนต้องต้องปล่อยเพราะว่าคนที่จะลงไปช่วยเขาว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วเขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
เขาก็ได้ตะโกนเรียกอะอุ๊ดอุ๊ดคือเขาตะโกนแบบ
ไม่รู้เป็นยังไงมาแล้วเจ้าหมูสามตัวนี้ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับมีคลิปที่ชาวบ้านช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องเตือนภัยด้วยนะฮะ
คือเขาก็ประสบเหตุด้วยก็เตือนคนอื่นไปด้วยดูนะฮะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านนะฮะ
ตัวนี้ครับมันว่ายน้ำเข้ามาในร้านอาหารที่ถูกน้ำท่วม

นะมันก็เลื้อยเลื้อยออกจากใต้โต๊ะมานะ

นั่งอยู่บนโซฟาท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
แล้วเงยหน้าขึ้นมาเห็นงูพอดีตกใจถึงกับมือทาบอกเลยนะฮะ
บอกว่ายังโชคดีที่มันเลื้อยพุ่งออกจากร้านไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ร้านอาหารแจ่มจันทร์
ซอยหลังประตูลอดอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพราะตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ย
บอกว่าคงเป็นงูเหลือมนั่นแหละยาวมากสักสามเมตรกว่าเนี่ย
ก็ทำได้แค่เอามือทาบอก ถ้ามันพุ่งมาทางนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
นี่ฮะทุกผู้ชมครับก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาเตือนว่า
ช่วงนี้เอาละเดือดร้อนลำบากเรื่องของน้ำท่วมกัน
แต่ก็ต้องระวังเรื่องของสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานแบบนี้ด้วย
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ เอาไปดูระดับน้ำที่ตอนนี้ท่วมสูงเนี่ยนะฮะ
คือไปดูอีกจุดหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าสูงขนาดไหนดูนี่ฮะ
ท่านผู้ชมคิดว่ารถอะไร นี่คือรถทัวร์โดยสารฮะ
แล้วน้ำมาครึ่งกระจกแล้วนะคะ กระจกหน้ารถแล้วอะค่ะนี่ครับ
ขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะ คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยอยู่ในรถทัวร์คันนี้นี่แหละ
เอาโพสต์ไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
นี่เขาบอกว่าขนาดรถทัวร์เนี่ยน้ำยังท่วมสูงเกือบจะครึ่งกระจกรถทัวร์
เพราะฉะนั้นก็น่าจะสักประมาณเมตรกว่าแน่นอน
โอ้แต่ขับไปได้เหรอคะ นี่ฮะก็อาจจะมาแล้วแล้วทีนี้ไม่ไม่รู้จะทำยังไงเอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะเป็นสะพานข้ามแยกมีรถจอดหนีน้ำอยู่เยอะเลยเห็นไหมบนสะพานเห็นไหม เห็นไหม
แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามายังไงแต่ว่าเสียงคนในรถทัวร์เนี่ยคือ
เขาเริ่มพูดกันทำนองว่าคือเริ่มเข้ามาในรถแล้วนะน้ำเนี่ย
รองเท้าก็ลอยน้ำแล้วนะ คือเขาอาจจะคิดว่ารถใหญ่รถสูง
อาจจะพอผ่านไปได้พอไปสักพักสักพักโอ้โห มันมันน้ำมันท่วมหนักสูงขึ้นเรื่อยฮะ
คือสุดท้ายรถทัวร์คันนี้สามารถฝ่าน้ำท่วมพ้นไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ใจหายใจคว่ำจริง ถ้าเราอยู่ในรถนี่เราทำยังไง โอ้โหทำอะไรไม่ถูกจริงค่ะ
โอ้โห เอามีคนโพสต์คลิปภาพความเสียหายจุดต่างๆให้เห็นด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะหลายๆจุดนะครับนี่ฮะ อันนี้มุมกว้าง ใช่ค่ะมีภาพมุมสูงมุมกว้างหลายๆมุมเลยนะคะ
ที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาก็บันทึกภาพแล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียล
คือน้ำท่วมทางภาคใต้ฝนตกหนักช่วงปลายปีเนี่ย
พี่น้องชาวใต้เนี่ยอันนี้เขาทราบกันดีว่าเดี๋ยวปลายปีฝนก็ตกหนัก
ใช่แต่ปีนี้พี่น้องชาวใต้หลายคนบอกว่ามันน้ำมันมาเร็ว

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่นครศรีธรรมราช
จุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานสดของคุณระวีการ
ครับ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตอนนี้ดิฉันอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
หลังจากที่ระดับน้ำที่เคยท่วมโรงพยาบาลเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตอนนี้นะคะระดับน้ำลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว

ตอนนี้นะคะเป็นประตูฝั่งด้านหน้าของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโรงพยาบาล
ได้มาช่วยกันเปิดประตูนะคะบริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลมหาราช
แล้วก็ทยอยขนกระสอบทรายขึ้นรถนะคะ
หลังจากที่ ด้านหน้าของโรงพยาบาลนั้นระดับน้ำลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ซึ่งลดลงกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่มีการสูบน้ำกันอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมเดินไปดูรอบๆรั้วโรงพยาบาล
ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เมื่อคืนมีระดับน้ำท่วมขังสูงเลยทีเดียวค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ากระสอบทรายนะคะที่มากั้นไว้บริเวณทางเข้า
เมื่อคืนนี้น้ำท่วมสูงนะคะแต่ว่าณเวลานี้
ระดับน้ำลดลงแล้วก็เริ่มจะแห้งสนิทแล้วนะคะ
อย่างโซนด้านหน้าค่ะแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะคะ
เมื่อคืนนะคะมีน้ำท่วมสูงนะคะประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แต่ตอนนี้ระดับน้ำได้ลดลงแล้วก็เหลือเพียงกระสอบทราย
ที่ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดเจนว่าเมื่อวานนี้น้ำท่วมสูง
แต่วันนี้ลดลงแล้วก็เริ่มแห้งสนิทแล้วนะคะ
ซึ่งผลพวงจากการสูบน้ำของทางเทศบาล นครศรีธรรมราชนะคะ
รวมไปถึงการสูบน้ำ
ของบริษัทเอกชนที่ได้ร่วมกันเนี่ยก็ได้ทำให้ระดับน้ำ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่เดี๋ยวเราเดินมาดูฝั่งด้านข้างนะคะซึ่งเป็นด้านหน้าของโรงพยาบาลมหาราช
จุดนี้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำค่ะแล้วก็ประกอบกับเป็นพื้นที่ที่มีการก่อสร้างด้วยนะคะ
ทำให้เห็นชัดเจนค่ะว่าตรงนี้ระดับน้ำก็ลดลงแต่ว่าอยู่บริเวณตาตุ่มนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลพื้นที่กันนิดนึง
สวัสดีค่ะ พี่คะขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าระดับน้ำที่เมื่อวานนะคะ
ก็คือท่วมสูงเลยทีเดียวนะคะในพื้นที่ของโรงพยาบาลมหาราช
กลับไปเมื่อวานเราได้รับผลกระทบขนาดไหนน้ำสูงขนาดไหนคะพี่
ขนาดหนักนะครับประมาณแปดสิบเซนนะครับในโรงพยาบาลนะครับ
ด้านหน้าก็ท่วมถนนแล้วก็ รถผ่านไม่ได้นะครับเมื่อวาน
หน้าโรงพยาบาลนะครับ แต่ตอนนี้ก็น้ำลดทั้งด้านในและก็ด้านนอก

ทำไมน้ำถึงได้ลดลงเร็วขนาดนี้คะพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
คือตอนนี้คือหนึ่งโรงพยาบาลใช้เครื่องสูบน้ำของโรงพยาบาลแล้วก็ของเทศบาล
แล้วคงจะมาทานมาช่วยด้วยน้ำเลยเลยเยอะแต่ด้านหลังยังมีอีกเยอะตอนนี้ครับผม

น้ำคลองอะไรมันไหลไหลเข้า หมายความว่าตอนนี้ที่ยังเป็นปัญหาคือด้านหลังโรงพยาบาล

จากพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังไงคะคุณพี่ พื้นที่ตรงนั้นคือ
มันน้ำคลองมันไหลมามาด้วยแล้วก็การถ่ายเทมันก็ไม่
ไม่ไม่ไม่ไม่แบบว่าไม่ไม่สะดวก อ่า ค่ะ อืมทำให้ตอนนี้ด้านหลังโรงพยาบาลนั้นได้

แล้วส่วนบริเวณด้านหน้านี้ถือว่าลดลงไปกี่เซนติเมตรคะ ประมาณ ตอนนี้ประมาณหกสิบเซนติเมตร
ตอนนี้อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ที่ ศูนย์ซ่อมแล้วก็ จ้างเอ
ตรงนู้นที่ว่าผลกระทบแล้วก็ด้านหลังอีกเยอะ
มีป้อมอะไรก็ป้อมของรอปภก็ล้มละลายหมดเลยตรงนั้น

การสูบน้ำนี่ใช้เวลานานต่อเนื่องตั้งแต่วันไหน ตั้งแต่วันแรกที่เอาคน
ที่ว่าฝนตกจนถึงขณะนี้
ต้องใช้ตลอดเลยครับผมแล้วก็เอาเครื่องมาเพิ่มด้วยตอนนี้
แสดงว่าเราสูบทุกวันเลยตั้งแต่มีฝนตกลงมา
แต่วันนี้ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม ครับผม
คะทำให้น้ำลดลงเร็ว เอ่อ ครับ
แล้วเรามีการป้องกันแล้วก็มีมาตรการยังไงคะเฝ้าระวังยังไงหากมีฝนตกลงมาเพิ่ม ก็ก็ก็

ก็คือจะมีตั้งฝ่ายบริหารแล้วก็ร
เกตการและดูแลตลอดตอนนี้กวางข่าวสารอยู่ตลอด
ตอนนี้ แล้วก็ฟังพยากรณ์ ค่ะ

ก่อนนะครับ อืมแล้วในส่วนของคนไข้หรือว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลตอนนี้เอ่อก็ได้รับความปลอดภัยแล้วหรือยังคะหรือว่ายังมีปัญหาด้านไหน คือผู้ป่วยผู้ป่วยมีปัญหาคนนี้
ผู้ป่วยปลอดภัยอยู่บนตึกนะครับแต่เจ้าหน้าที่มาทำงานลำบากนิดหนึ่งนะครับผม
เพราะบางคนก็น้ำท่วมที่บ้านมาไม่ได้อะไรมันหลายเรื่อง
ตอนนี้ครับผมเพราะอุปสรรคตรงนั้นมันเป็นเจ้า
เต็มที่ แต่ยังมีความกังวลในเรื่องของฝนที่จะตกลงมาเพิ่มไหมคะ อ่า
ครับผมยังกังวลอยู่ตอนนี้ครับผม โอเค
ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ที่ให้ข้อมูล คิดว่าถ้าฝนตกหนักอาจจะมีน้ำ
หลากมาจาก เกาหลวงแล้วก็จากพรหมคีรีจากรันตคายอีก

คุณผู้ชมนี่ก็คือบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทยอยขน กระสอบทราย
เพื่อที่จะทยอยไปปิดกั้นในพื้นที่ของด้านหลังโรงพยาบาล
อย่างที่เจ้าหน้าที่ได้บอกไปนะคะว่า
ด้านหลังโรงพยาบาลนั้นยังเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงค่ะ
เดี๋ยวเรา ลองย้อนไปดูในส่วนของอำเภอชวางกันบ้างนะคะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งย้อนกลับไปดูภาพที่อำเภอชวางค่ะ
หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะก็พบว่าระดับน้ำเริ่มลดลงค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกระเปียกนะคะ
นำเข้าสารอาหารแห้งพร้อมยารักษาโรค
ไปมอบให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านหลายคนนะคะก็บอกว่า
ฝนที่ตกหนักในรอบหลายสิบปีและรุนแรง

บางคนนะคะก็เคลื่อนย้ายทรัพย์สิน
แล้วก็รถยนต์ไปอยู่ในที่สูงไม่ทัน
ถูกน้ำท่วมแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุด
ในพื้นที่ของโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ที่ทางโรงพยาบาลได้มีการเตรียมรับมือ
แล้วก็แก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมได้เป็นอย่างดีนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวก็จะเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมใต้อย่างต่อเนื่องค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่ของโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

คือโรงพยาบาลมหาราชที่นครศรีธรรมราชเนี่ยคืนนี้ยังต้องเฝ้าระวังนะฮะ

เมื่อวานนี้เนี่ยน้ำเริ่มทะลักเข้ามาประมาณสองทุ่ม
ก็ต้องนำกระสอบทรายไปวางเอาไว้ที่หน้าโรงพยาบาล
วันนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังตลอดทั้งวันแล้วก็เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกทั้งคืนด้วย

ถ้าไปดูภาพก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่น้ำจะเข้าท่วมพื้นที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ยฮะ
ภาพซ้ายเนี่ยคือก่อนน้ำท่วมจะแห้งนะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยถ้าตอนกลางวันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีผลกระทบเช่นกัน
คือน้ำนี่ก็ท่วมบริเวณพื้นที่ด้านหน้าแล้วก็โดยรอบ
แต่ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ

อันนี้คือด้านหน้าทางเข้าก่อนที่จะเข้าไปด้านไหน
ครับคือเครื่องบินเนี่ยยังขึ้นลงได้ตามปกตินะฮะไม่ได้ปิดสนามบินนะครับ
แต่ท่านที่จะเดินทางเข้าออกตรงนี้เนี่ยลำบากหน่อย
อย่างวันนี้คุณระวีการเนี่ยก็ต้องใช้รถของทหาร
ที่เขาจะมาคอยรับส่งผู้โดยสารรับส่งประชาชนในการเดินทางเข้าออก
ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับ
ส่วนที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้
เขาก็ดูแลกันอย่างเต็มที่ปลอดภัยปกติดีนะคะ
แต่อาจจะมีปัญหาสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าออกโรงพยาบาล

คุณผู้ชมคะยังคงต้องส่งกำลังใจไปที่พี่น้องชาวใต้นะคะ
ตอนนี้ประสบปัญหาน้ำท่วมฝนตกหนักในหลายพื้นที่
จังหวัดนะคะในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบปัญหา
นครศรีธรรมราชเนี่ยค่อนข้างจะหนักที่สุด
เฉพาะนครศรีธรรมราชณตอนนี้นะคะ
มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แล้วเก้าศพค่ะคุณผู้ชม
ศพแรกนะคะคือนายสมบูรณ์ภาษากลอายุสี่สิบปีค่ะ
เป็นชาวบ้านหมู่สามตำบลสวนหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช
จมน้ำเสียชีวิตในหมู่บ้านนะคะเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
ศพที่สองค่ะนางจิราพรวงสวัสดิ์อายุสี่สิบ
ถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปในคลองของหมู่บ้านนะคะ
แล้วก็จมไปเลยเสียชีวิตนะคะในพื้นที่หมู่เก้า
ตำบลละอายอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
นี่คือภาพวินาทีที่พยายามปั๊มหัวใจอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้นะคะสองธันวาคม
ส่วนศพที่สามค่ะกู้ภัยเขาก็ปั๊มหัวใจนะคะ

ตำบลนพิตำอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช

เป็นจังหวะที่สะพานถูกน้ำซัดจนสะพานขาดพอดี อ่า
รถตกไปกลางคลองเลยนะคะ
ทั้งสองคนเนี่ยตั้งสติทุบกระจกรถออกมาด้านนอก
แล้วก็ลอยคออยู่กลางแม่น้ำ
นางสาวธิตะวันเกาะขอนไม้ลอยเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ส่วนนางสาววิพารัฐก็ดำผุดดำไหว้
อยู่ในพงหญ้ากู้ภัยก็เลยต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ
ส่งโรงพยาบาลนพิตำแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ ครับ
ส่วนศพที่สี่กับศพที่ห้าที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
จมน้ำเสียชีวิตพร้อมกันเมื่อวานนี้นะครับ

ก่อนเกิดเหตุสองแม่ลูกเนี่ยนั่งเรือหนีน้ำท่วมออกจากบ้านนะครับ
เพื่อจะไปหลบบนถนนสายนครศรีธรรมราชทุ่งสงศ์
พอมาถึงหลังป้อมตำรวจสพพระพรม
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบลนาพรุที่อำเภอพระพรมเนี่ย
ปรากฏว่าโชคร้ายมากเรือล่มฮะ
เรือล่มก็เลยทำให้จมน้ำเสียชีวิตทั้งแม่แล้วก็ลูกนะครับท่านผู้ชมครับ
ศพที่หกนะครับคือนายวิชิตชัยโฆษบาลอายุหกสิบห้าปีนะครับ
มน้ำเสียชีวิตที่หลังบ้านตัวเองนะฮะ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนแก้วแสน

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสองทุ่มคืนที่ผ่านมา
ศพที่เจ็ดนะครับนางสมบูรณ์ชื่นเพชรอายุหกสิบสามปี
เสียชีวิตด้วยการจมน้ำในซอยข้างบ้านตัวเองเหมือนกันนะฮะ
ในพื้นที่หมู่สามตะบนมะม่วงสองต้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นะฮะสามธันวาคมนะครับ
ศพที่แปดนางโบตีตันติเบนจธรรมอายุแปดสิบสามปีนะครับ
โอ้โหคือคุณยายเนี่ยหกล้มฮะหกล้มแล้วจมน้ำเสียชีวิตที่บ้านเนี่ยแหละฮะค่ะ

คือบ้านเนี่ยอยู่ในซอยหน้าทักษิณสามตะบนท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ศพที่เก้าค่ะเมื่อช่วงบ่ายนี้เองคุณผู้ชมคะประมาณบ่ายสามโมงกว่านะคะ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพนายมานิดอินทกูลอายุหกสิบ
จมน้ำเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพศพคือมือซ้ายยังถือไฟฉายอยู่
มือขวายังถือไม้เท้าอยู่เลยนะคะครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้เชื่อว่าพี่น้องทางภาคใต้คงลำบากนะฮะ
แต่ว่าถ้าดูเรื่องของฟ้าฝนอาจจะพอใจชื้นขึ้นมาบ้าง
แม้ว่าน้ำยังท่วมขังหรือว่าน้ำยังไหลมาจากเทือกเขาผ่านพื้นที่ก่อนลงทะเลอยู่เนี่ยนะ
แต่ว่าเราตรวจสอบจากสภาพอากาศล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ดูจากภาพถ่ายทางดาวเทียมนะฮะท่านผู้ชมดูภาพนะฮะ
คือถ้าจะดูจากแถบหน้าจอมุมขวาด้านล่างเนี่ย
ถ้าสีฟ้าเนี่ยคืออากาศจะปลอดโปร่งสีแดงเนี่ยจะฝนเยอะสุด
ก็คือช่วงของภาคใต้เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่าภาพรวมภาคใต้ทั้งหมดณขณะนี้นะครับ
จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
่อมฝนตัวการสำคัญที่ทำให้ภาคใต้ฝนตกหนัก
จนเกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้างได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลแล้วนะครับ
เคลื่อนตัวลงสู่มหาสมุทรอินเดียเรียบร้อยแล้ว
แต่แรงเหวี่ยงของหย่อมฝนลูกนี้และมรสุมประจำฤดูยังคงพัดปกคลุมภาคใต้นะครับ
เพราะฉะนั้นคืนนี้ภาคใต้ยังมีฝนนะฮะแต่จะเบากว่าสองวันที่ผ่านมามาก
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรเพราะฉะนั้นเรือเล็ก
เจ้าหน้าที่เตือนว่าต้องงดออกจากฝั่งก่อนนะครับจนถึงวันศุกร์นี้นะครับ
วันพรุ่งนี้ศุกร์ที่สี่ธันวาคมตอนเช้าเนี่ย
จากการวิเคราะห์สภาพอากาศนะฮะนี่เป็นภาพถ่ายมุมสูงในพื้นที่นะครับ
เช้าพรุ่งนี้ท้องฟ้าภาคใต้จะเปิดแล้วนะครับ กลุ่มฝนจะหายไป
แดดจะกลับมาแรงยกเว้นพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
ยังมีฝนตกปล่อยอยู่บ้างนะครับก็ถือว่าช่วงนี้
จะเป็นโอกาสในการระบายน้ำลงพื้นที่รุ่มต่ำลงสู่ทะเล
คาดว่าพรุ่งนี้หลายพื้นที่สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย
อาจจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าฝนเนี่ยจะหยุดตกแล้วนะฮะ
พี่น้องชาวใต้ก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดนะคะ
ก็น่าจะคลี่คลายได้เดี๋ยวเรายังมีให้ตามกันต่อเนื่องเป็นระยะนะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมผู้สื่อข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่แต่